พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่รัฐสภากันอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ปรากฏคุณพิธาไปที่นั่นนะคะ
ก็อยู่ข้างนอกค่ะอยู่ที่ร้านโปรด
เพราะว่าไปทานไอติมเจ้าโปรด

เพราะว่าเมื่อวานนี้ยังคุยกันไม่จบเลยนะคะ
เรื่องที่หลังจากที่เพื่อไทยไปหาที่พัก

ตกลงมีทิศทางยังไงสำหรับก้าวไกล
วันนี้คุณพิธามารัฐสภาคุณพิธาบอกว่า

ของก้าวไกลในการอภิปรายในที่ประชุมรัฐสภา
แล้วก็ถือโอกาสมากินไอติมมหาชัย

กรณีพักเพื่อไทยที่บอกว่าจะขอขมาขอโทษ
เพื่อขอเสียงสนับสนุนในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ก็บอกว่าเมื่อวานนี้เป็นการรับฟังกันทั้งสองฝ่าย

หากเป็นประเด็นที่สำคัญก็ต้องรับฟังและคิดอย่างรอบคอบ

จะรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลเพื่อสลายขั้วต่างๆทางการเมือง
คุณพิธาก็บอกว่าตนเองก็รับฟังไว้
และถ้ามีคำถามก็จะสอบถามไปที่คุณแพทองทานชินวัฒน์
ซึ่งในช่วงสัปดาห์นี้เป็นการรับฟังมากกว่า
เพราะว่ามีเรื่องที่จะต้องคิดให้รอบครอบอีกหลายเรื่อง
โดยจะต้องยึดในสิ่งที่เคยสัญญาตอนหาเสียงกับประชาชน
ซึ่งก็ต้องอธิบายได้ว่ามีหลักประกอบการพิจารณาอย่างไรบ้างนะคะ

แล้วในการโหวตนายกรัฐมนตรีสอสอของพักเก้าไกลเนี่ย
จะโหวตตามมติพักหรือปล่อยฟรีโหวต
คุณพิธาก็บอกว่ายังไม่ถึงเวลาคิดเรื่องนี้ค่ะ
แต่เป็นสาระสำคัญจริงๆก็คงจะต้อง รับฟังกัน แล้วก็คิดให้รอบคอบ อันนี้ก็คงเป็นเป็น message สำคัญเป็นสาระสำคัญ เพื่อไทยบอกว่าอยากให้ตั้งรัฐบาลแบบสลายขั้วแล้วก็ให้ก้าวไกลโหวตเนี่ยเพื่อเป็นการปิดสวิตช์ของสวพี่ทิมมองเรื่องนี้ยังไงครับ ถ้าฟังครับ ถ้าฟังแล้วยัง มีคำถามต่อก็จะถามทางคุณอุ๊งอิ๊งกลับไปว่าหมายความว่ายังไงแต่ว่าผมคิดว่าตอนนี้อาทิตย์นี้น่าจะเป็นอาทิตย์ที่ฟังมากกว่า
มันก็มีเรื่องที่จะต้องปัจจัยให้คิดให้รอบครอบหลายเรื่อง
โดยที่ ยึดหลักการให้เป็นสำคัญ
แล้วก็ยึดในสิ่งที่เราเคยให้คำสัญญาตอนหาเสียง

แต่ถ้าเกิด คิดไม่ออกลงกลับไปหาประชาชนเมื่อไหร่
แล้วคนที่เป็นเจ้าของเสียงเขาพูดว่ายังไง
ก็อาจจะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการประกอบที่ที่มีน้ำหนักในการตัดสินใจของเรา
ต้องเป็นมติพักไหมครับหรือว่าจะปล่อยให้ฟรีครับ

ยังไม่ถึงเวลาคิดครับ อ่าเนี่ยค่ะ

ก็คืออะไรนะรับฟังอย่างมีวุฒิภาวะ
อย่างมืออาชีพที่คุณวิทาให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้
ซึ่งก็เป็นประโยคที่แบบคนก็พูดถึงกันเยอะนะคะ

ก็ถึงเวลาของไอศครีมกะทิสดที่โรงอาหารรัฐสภา

พรุ่งนี้ร้านไอติมมหาชัยแตกแน่นอนเลย
คุณพิธาก็บอกว่ามหาชัยก็สอสอเขตผม
อืม วันที่สิบหก พรุ่งนี้ร้านไอติมแตกแน่นอน
มหาไทยเหรอ ใช่ มหาไทยสสเขตผมนี่ อะ
ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อในการโหวตครั้งต่อไปเนี่ยนะคะ
ในครั้งต่อไปถ้าโหวตนายกแล้วยังไม่ได้
คุณพิธามองการเมืองยังไงนะคะ

อยากให้พักเพื่อไทยทำงานได้อย่างเต็มที่ก่อน
พูดอะไรออกไปมีน้ำหนักมันต้องระมัดระวัง
แล้วก็ถามต่อไปอีกผู้สื่อข่าวก็ยังไม่หยุดถาม
บอกแล้วถ้าวันที่สิบหกสิงหาคมนี้
สารรัฐธรรมนูลมีคำวินิจฉัยเสนอชื่อซ้ำได้
แนวทางก้าวต่อไปของพรรคก้าวไกลคืออะไร
คุณพิธาก็บอกว่าต้องรอดูสถานการณ์ก่อน
เช่นถ้าหากเสนอชื่อตนเองแล้วมีอีกชื่อนึงมาประกบ
ก็ไม่ต้องรอคำสั่งสารก็สู้ได้เลย

ยังมีอยู่เพียงแต่ต้องรอเวลาที่เหมาะสม

ส่งไม้ต่อให้พักเพื่อไทยไปแล้วด้วย
ก็ต้องให้เขาทำหน้าที่อย่างเต็มที่ไม่ควรขัดขวาง
แต่ว่าก็เป็นคนละเรื่องกับที่จะโหวตให้หรือไม่โหวตให้นะ
เรารับฟังรับฟังรับฟังนะคะ
ส่วนที่สสก้าวไกลตอนนี้ก็มีการโพสต์นะคะ
สอบถามเสียงประชาชนว่าจะให้โหวตให้เพื่อไทยหรือเปล่า
คุณพิธาบอกก็เป็นเอกสิทธิ์ของสสแต่ละคนก็
อยากจะสอบถามเสียงประชาชนที่เป็นเจ้าของอธิปไตยที่แท้จริง ไม่ใช่การฟ้องประชาชนแต่เป็นการสอบถามความคิด
เห็นค่ะ มารยาททางการเมืองก็คือว่าเราส่งไม้ต่อให้กับทางเพื่อไทยไปแล้ว ก็ต้องให้เพื่อไทย ทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่แล้วเราก็ไม่ควรที่จะ ไปขัดขวางเขาในกระบวนการซึ่งก็คงจะเป็นคนละเรื่องกับเรื่องว่าที่จะต้องมาโหวตให้หรือไม่โหวตให้นั้นก็ต้องขออย่างที่ได้ยื่นไปแล้วว่ารับฟังรับฟังรับฟังรับฟังสสของแต่ละคนที่ ที่เขาคิดว่า
โอเคเขามาจาก สามหมื่น คะแนน สี่หมื่น
คะแนนของห้าหมื่นคะแนนของพื้นที่นั้นของจังหวัดนั้น
ก่อนที่จะใช้เอกสิทธิ์อะไรที่มันสำคัญสำคัญ
ก็คงอยากจะลอง สอบถามคนที่เป็นเจ้าของ เสียงอธิปไตยจริงๆมั้ง
ก็คงจะเป็นลักษณะอย่างนั้นเท่าที่เขาตอบกลับมาก็
บอกว่าไม่ต้องถามว่าพี่เขาเขามาบอกเลยว่าให้ทำอะไรไม่ให้ทำอะไร